มาดูสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองน่านนะคะ

แต่ว่าตอนนี้น้ำเริ่มไหลเข้าท่วมนะคะ

โดยเฉพาะที่วัดภูมินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองน่านนะคะ
ตอนนี้มีน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนพื้นที่ตลาดค่ะมีน้ำท่วมขังหกสิบเซนติเมตรนะคะ
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดภูมินจังหวัดน่านค่ะ เชิญค่ะ
ทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลเมืองน่านอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาน้ำป่าได้ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
เสียหายไปกว่า ยี่สิบ ชุมชนนะครับ รวมถึงสถานที่สำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอีกด้วยครับ
ภาพมุมสูงบริเวณชุมชนท่าลี่ในเขตเทศบาลเมืองน่านทำให้เห็นสภาพน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง
ซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวก็พบนะครับว่าบางจุดสูงเกือบสองเมตร รวมถึงมีสถานที่สำคัญเช่นวัดภูมินทร์
ซึ่งขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังบริเวณท้ายวัดประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร
ขณะเดียวกันในพื้นที่เทศบาลเมืองน่านนะครับยังคงมีน้ำท่วมขังถนนเกือบทุกสายสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
แต่ยังคงมีบางจุดนะครับที่ยังท่วมสูงถึงหกสิบเซนติเมตร
จนทำให้ประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาได้
จากการสอบถามป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน
หลังจากที่ไม่มีฝนตกลงมานะครับปริมาณน้ำจึงเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่สำหรับในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่าน
ขณะนี้ได้เกิดน้ำไหลขออภัยครับได้เกิดน้ำไหลเข้าเข้าท่วมพื้นที่ ยี่สิบ ชุมชน
ทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องคอยอำนวยความสะดวกตามแยกต่าง
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนหลีกเลี่ยงเส้นทางน้ำท่วม
ขณะเดียวกันปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่เทศบาลเมืองน่าน
ได้ไหลเข้าไปยังพื้นที่อำเภอเวียงสาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยเฉพาะ สามถึงสี่ ตำบลที่มีพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ
และคาดว่าสถานการณ์จะหนักกว่าในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่านครับ
สภาพน้ำในเขตเทศบาลเมืองน่านณเวลานี้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่เราเฝ้าติดตามมาปรากฏว่าขณะนี้เมื่อตอนหกโมงเช้า
เราเช็คได้ว่าน้ำลดลงไปประมาณเกือบสามสิบเซนนะครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้น้ำลดลงแล้วจากตั้งแต่เช้ามาจนถึงณเวลานี้
เราก็ดูแล้วสภาพน้ำลดลงไปมากพอสมควรนะครับ
แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยน้ำจะจากในเมืองเนี่ย
จะไหลรวมไปที่อำเภอเวียงสา
ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปเฝ้าระวังที่อำเภอเวียงสา
เพื่อจะคอยดูแลพี่น้องประชาชนในโซนนั้น
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน

ได้นำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งแล้วจำนวนห้าตัว
เพื่อผันน้ำในพื้นที่ที่ยังขังสูงอยู่นะครับ

และกำลังนำเครื่องสูบน้ำระยะไกลเข้ามาสนับสนุนอีกหนึ่งเครื่อง
โดยคาดว่าจะนำมาติดตั้งได้ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ขณะที่เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา

ขณะนี้ยังไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่นะครับ

จะทำให้น้ำที่ท่วมขังในบริเวณเขตเทศบาลเมืองน่าน
จะเริ่มลดลงภายใน สองถึงสาม วัน
ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติครับ

รายงานจากวัดภูมินจังหวัดน่านครับ